ร้องได้ให้ล้าน

เธอมีคู่อยู่แล้วเธออย่ามารัก
แม้นหากชาติหน้ามีรัก
ขอเป็นคนรักคนแรกของเธอ

ไม่ได้ยินเพลงนี้มานานแล้วนะครับวันนี้มา
ได้ยินจากน้ำเสียงของคุณวันนะ
ก็ทำให้คิดถึงบรรยากาศเก่า
สมัยอดีตอดีตได้ดีทีเดียว
คุณป้าวันเป็นยังไงคะ

หนึ่งอย่างเลยที่เราเห็นป้าวันบนเวทีของเรานะวันนี้นะคะ
เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ต่อสู้
อย่างเรียกได้ว่าสุดความสามารถ
เพื่อครอบครัวของเธอทำอย่างเต็มที่ค่ะนะคะ

ป้าวันบอกว่ายอมรับได้ทุกอย่างนะคะ
เพื่อหลานทั้งหกแล้วก็แม่อีกหนึ่งที่รออยู่นะคะป้าวัน

เด็กพูดหน่อย

ใช่ตะโกนใหม่คนเดียวเลยยุคลุกขึ้นยืน

ลุกขึ้นยืนแล้วตะโกนบอกเลยเอาแบบสไตล์เรา

พี่เจลขอเป็นภาษาใต้

มูลค่าถึงแปดหมื่นบาททีเดียวโดยไม่มีตัวช่วย

คุณวันร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้โครงใจโครงใจโครงใจ
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
คุณวัน ร้อง

ร้องได้

เร็วเร็วมาเลยขึ้นมาพาน้องมาเร็ว

ว่าตอนนี้ร้องได้แล้วค่ะรับแล้วค่ะแปดหมื่นบาท
จากบทเพลงอมตะของคุณเรียมดาราน้อยนะครับที่รักเรารักกันไม่ได้
โอ้โหที่รักสุดท้ายก็ร้องไปจนได้ ป้าวันขาตอนนี้มีแล้วแปดหมื่น
หนี้สี่หมื่นป้าวันจะใช้ทั้งหมดไหม เหลืออีกสี่หมื่นทำอะไรได้บ้าง ใช้หมด หมด ทำอะไรทำอะไร
ไว้ให้เด็กไปโรงเรียนแล้ว ก็ป้าเอาไปซื้อของขาย ไปโรงเรียนอ่า
ป้าวัน หลังจากนี้ชีวิตเปลี่ยนไหมคะ ก็เปลี่ยนแต่ไม่มาก
เปลี่ยนไปแต่ว่ามันไม่มากแล้วเด็กต้องใหญ่ทุกวันต้องใช้ทุกวัน
คือในความเป็นจริงเด็กก็คือต้องโตขึ้นทุกวันอันนี้เปลี่ยนก็จริงเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีเลยแหละ
สุดความสามารถของป้าวันแล้วแต่เด็กก็ต้องโตขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นลูกหลานฟังแม่เท่านะ
หนูเองก็ต้องเป็นหลักให้กับตัวเองด้วยจะหวังพึ่งแม่เท่าอย่างเดียวก็คงเป็นไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจเรียนแล้วต้องดูแลซึ่งกันและกันนะคะ
ช่วยกันทำมาหากินในส่วนที่พอจะช่วยได้ นะต้องช่วยกันพยุง
ครอบครัวเพราะนี่คือครอบครัวของเราแม่เท่าก็ทำอย่างสุดความสามารถเลยจนถึงณปัจจุบันนี้นะแปดหมื่นเพลงหน้าหนึ่งแสนบาท
ต้องมาลองฟังอินโทรกันดูว่าจะตัดสินใจยังไง
มาฟังกันก่อนเลยดีกว่ามาถึงเพลงที่หกครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งแสนบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หกมาเลยครับ
บันเทิงเหลือเกินสำหรับอินโทร ต้องคืนเพลงกันสักนิดหนึ่งโจ๊กกันหน่อย ครับ
เพราะว่าเพลงนี้หนึ่งแสนบาท ตั้งแต่ร้องมาเนี่ยยังไม่ได้เพลงโจ๊ะเลย
ป้าวันมันโจ๊กไหมจ๊ะในใจฟังแล้วมันโจ๊กไหม
ไม่บอกว่าหยุดหรือว่าร้องผิดก็จะต้องแข่งกันไปเรื่อยเปิดเพลง ให้ฟังกันไปเรื่อยจนกว่า

นะฮะถ้าคิดจะแข่งต่อก็ดีแล้วนะครับคุณวัน
เป๊กว่าป้าวันเนี่ยเป็นคนหนึ่งเลยที่มาแข่งในรายการของเราแล้วดูแบบเอ๊ะน่ากลัวว่าจะไปไม่ถึงไหน
แต่สุดท้าย ถือว่าได้ไปเยอะมากนะคะ ถือว่าใช้หนี้ได้หมดในอาชีพอย่างเราเก็บผักบุ้งเก็บหอยเนี่ยจะหาเงินใช้หนี้สี่หมื่นเนี่ยเป๊กว่ายาก กลัวว่าจะไปตั้งแต่เพลงแรกด้วยซ้ำ ครับ ยาก
ก็มีรายการของเรานะครับเราก็ยินดีนะครับเรียกว่าเป็นเพื่อนให้กับคนที่กำลังจะหมดหวังไม่มีทางออกแบบคุณวันเนี่ยครับไม่รู้จะทำยังไงจริงๆนะฮะ
ถ้าไม่มาออกรายการเราไม่รู้ทำไงจริงก็สมัครออกมาแล้ววันนี้สำเร็จนะครับฟังเพลงที่หกไปบอกว่าไม่ไหวขอหยุด
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็รับเงินที่สะสมมาในเพลงที่ห้าครับวันนี้คุณวันป้าวันนะครับรับไปเลยนะครับ แปดหมื่น บาทครับ โอ้ เอาละค่ะชีวิตของพวกเขาจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหนึ่งเลยคือได้ จากรายการของเราไปและอันดับที่สองคือต้องช่วย ครับฮะ

ขอบคุณร้องได้ให้ล้านด้วยนะคะ

เนี่ยหนูก็แบบมีอาการเป็นผื่นคัน

เขาให้เรารักษาโดยการที่ใช้ยาสเตียรอยด์

เราตั้งครรภ์เนี่ยประมาณสี่เดือนกว่าแล้ว

เขาป่วยเป็นหัวใจพิการแต่กำเนิดค่ะ
ก็ส่งผลก็คือให้น้องเหนื่อย